วันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปี
เหตุลอบวางระเบิดที่ศาลเท้ามหาพรมสี่แยกราชประสงค์นะครับ
ตำรวจนครบานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จึงได้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่
แม้เหตุการณ์จะผ่านมานานนับปี

ยังคงยากที่จะทำใจให้ยอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบนะครับว่า
ใครคือผู้ก่อเหตุในครั้งนั้น
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
เหตุการณ์ระเบิดที่ศาลเท้ามหาพรมสี่แยกราชประสงค์
ที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมปีที่แล้ว
ยังคงอยู่ในความทรงจำของคนไทย

เช่นกรณีของนายทรงวุฒิระวังการ

ภายในศาลเท้ามหาพรมได้เปิดเผยว่า
ยังคงฝังใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะภาพความเสียหายที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า
เมื่อหนึ่งปีที่แล้วเป็นเรื่องที่ยากจะลืม
แม้จะมีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น

เหตุการณ์ร้ายอาจจะเกิดขึ้นอีก
ก็ เพิ่มตำรวจทหารขึ้นมา

ก็ เขาทำงานกันมาทั้งปีก็เห็นก็เห็นเขาทั้งปีแหละ
อยู่ทั้งปีแหละเดินตรวจตาเดินอะไรพวกนี้
คิดอยู่ทุกวันเวลามองคนมาก็เห็น
ก็คิดคิดตลอดนั่นแหละ
ถ้าพูดว่าไม่กลัวมันก็โกหก
ครับกลัวครับชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์

ประชาชนที่มากราบไหว้สารเท้ามหาพรหมเป็นประจำ
ยอมรับว่ายังคงกลัวว่าอาจจะเกิดเหตุระเบิดขึ้นอีก
แต่เพราะความศรัทธาจึงทำให้เธอยังคงเดินทาง
ไหว้เท้ามหาพรมเป็นประจำ

อ่า ยังกลัวอยู่รู้สึกพี่ก็กลัวกลัวอยู่นะ
แต่ก็คือศรัทธาก็ต้องมาไหว้ประจำ
เช่นเดียวกันกับนางสาวสุนิสาโพแสนสุข
นางรำแก้บนที่อยู่บริเวณศาลท้ามหาพรมมานานกว่า เก้า ปี
กล่าวว่ายังคงจำภาพในวันเกิดเหตุได้เป็นอย่างดี
พร้อมยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แต่มาตรการรักษาความปลอดภัยในปีนี้
อย่างน้อยก็ทำให้เธอรู้สึกอุ่นใจ
ว่าจะไม่เกิดเหตุร้ายกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้อีกแน่นอน
ตำรวจก็มารักษาความปลอดภัยเป็นเวรอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มาคอยดมกลิ่นหาสิ่งผิดปกติอยู่ตลอด

แต่ในระดับหนึ่งก็คือว่าเขาก็ช่วยเราได้
ขณะที่วันนี้นอกจากจะมีตำรวจนครบาลลุมพินี
ตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาลห้า
และทหารตั้งจุดอำนวยการรักษาความปลอดภัย

จากกองกำกับการสุนัขและม้าตำรวจ
กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
ที่มากราบไหว้สารเท้ามหาพรมแห่งนี้อีกด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน